หลังจากที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายนะครับ
สำหรับคลิปของกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
คาดว่าจะเป็นชาวจีนเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยนะครับ
แล้วก็มีหนึ่งในกิจกรรมการท่องเที่ยวเหมือนกับอยู่ในแพ็คเกจ
ก็คือการไปถ่ายรูปโป๊เปลือยของสาวประเภทสอง
ในห้องในสถานที่แห่งหนึ่งมีการจับของสงวนของสาวประเภทสอง

ล่าสุดตำรวจท่องเที่ยวทราบตัวไกด์ที่ก่อเหตุ
ที่นำเที่ยวลักษณะอาจารย์อนาจารย์แบบนี้แล้วนะครับ

คลิปวีดีโอเช้าที่เห็นเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยว
ซึ่งคาดว่าเป็นชาวจีนกำลังสลับจับของสงวนสาวประเภทสองอย่างสนุกสนาน
นำซ้ำยังมีการโพสต์ท่าเพื่อถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วย
ขณะที่สาวประเภทสองก็ไม่รู้สึกเขินอาย
ยังหัวเราะใส่กล้องที่กำลังถ่ายอยู่อีกด้วย
ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
ร้องเรียนมายังเพจดังพร้อมระบุว่า
โกยเงินทุกรูปแบบไม่แคร์ศิลธรรม
ไม่สนใจภาพลักษณ์ของประเทศ
ให้ได้เงินเท่านั้นสนองความต้องการได้ทุกอย่าง
ภาพเหล่านี้ไกด์บางกลุ่มทราบกันเป็นอย่างดีว่ามีอยู่จริง
ส่วนใหญ่แปลงมาจากโชว์สาวประเภทสองระดับไม่มีชื่อเสียงมากนัก
จัดโชว์ย่อยตามโรงแรมเป็นที่รู้จักกันในกลุ่ม
และเมื่อแสดงเสร็จจะลงเอยด้วยการเปลือยกายถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
คลิปนี้กระจายอยู่ในโลกออนไลน์
คงต้องรบกวนตำรวจท่องเที่ยวเร่งสืบหาต้นต่อ
และจัดการตามกฎหมายโดยด่วน

ชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์อย่างหลากหลาย
เช่นตำรวจต้องรีบดำเนินการโดยด่วน

เพราะรู้มาว่าบริษัททัวร์นำแพ็คเกจนี้มาไว้ในการท่องเที่ยวไทยด้วย
ทำให้การท่องเที่ยวไทยเสื่อมเสีย
ทัวร์ทำอนาจารสาวประเภทสองที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ตามที่เห็นในคลิปไม่ใช่ครั้งแรก
แต่เป็นที่รู้จักกันดีว่ามีมานานแล้ว
โดยเฉพาะตามแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเมืองไทย

เคยเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา
แพร่คลิปวิดีโอความยาว หนึ่ง นาที ยี่สิบสี่ วินาที
เป็นภาพไกด์ชายชาวไทยกำลังอธิบายให้ลูกทัวร์ชาวจีนทราบ
ถึงข้อควรทราบและข้อควรระวังระหว่างการท่องเที่ยวในเมืองไทย
โดยเฉพาะการดูคาวาเร่โชว์และการเดินทางไปเที่ยวพัทยา
พร้อมระบุว่าหลังจากทุกท่านดูคาบาเร่โชว์เสร็จ
ทุกท่านสามารถถ่ายภาพคู่กับสาวประเภทสองได้
ขอให้เตรียมแบงค์ย่อยให้เรียบร้อยนะครับ
เพราะที่กรุงเทพเขาไม่มีทอน
เตรียมเงินไว้ ยี่สิบ บาทถึง สี่สิบ บาทต่อครั้ง
แต่มาคราวนี้กลับปรับเปลี่ยนรูปแบบเพื่อไม่ให้ดูอุจาด
โดยมีการว่าจ้างพาเข้าไปที่โรงแรมแทน
ซึ่งไกด์คนไทยและบริษัทนำเที่ยวมีความผิดเต็ม
ที่มักนำแพ็กเกจนี้รวมไปในแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยเพื่อความน่าสนใจ
เรื่องนี้ร้อนถึงพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ได้สั่งการด่วนไปยังพนักงานสอบสวนให้ลงพื้นที่พัทยาภูเก็ตและหาดใหญ่
รวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเพื่อดูว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน
และที่สำคัญไกด์นำเที่ยวคนนี้คือใคร สังกัดบริษัทไหน
โดยยอมรับว่าคลิปที่เห็นไม่ใช่ครั้งแรกแต่มีมานานแล้ว
พร้อมเผยว่าเบื้องต้นทราบแล้วว่าไกด์ชายชาวไทยคนดังกล่าวคือใคร
โดยจะมีการนำตัวมาแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้
พร้อมแจ้งข้อหาความผิดเบื้องต้นเกี่ยวกับการทำอนาจารย์
และผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
ส่วนมาตรการต่อไปรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเผยว่า
จะมีการประสานไปยังไกด์และบริษัทนำเที่ยว
ว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก
เพราะทำให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยเสื่อมเสีย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน